คุณผู้ชมคะใครที่ ใช้รถใช้ถนนบริเวณถนนกาญจนาภิเษกช่วงเช้าที่ผ่านมา
ใครที่ชมเราอยู่ช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยนะคะ
เพราะว่ามีคนใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งค่ะ
เขามาโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าใครที่อยู่บริเวณนั้นตอนนั้น
ก็คือช่วงเช้าที่ผ่านมาช่วยแจ้งเบาะแสหน่อย
เพราะว่าเพื่อนเขาโดนฟอร์จูเนอร์ชนแล้วก็หนี

คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนกาญจนาพิเศษ
ผู้ชายคนนี้ที่เขาโดนเฉียวชน
เขาขับรถกำลังจะไปทำงาน
ใช้ถนนมาตามปกตินี่แหละค่ะ
ปรากฏว่าระหว่างที่เขาขับอยู่เลนซ้ายสุด
มีรถยนต์ฟอร์จูเนอร์คันหนึ่งเนี่ย
คือไม่ได้บอกสัญญาณอะไรเลยนะ
ไม่ได้มีการเปิดไฟสัญญาณให้สัญญาณไฟว่าจะเลี้ยว
ปรากฏว่าหักมากระทันหันค่ะ
เขาขับมาเลนตรงเขาก็ชนเข้าสิคะ
ทำให้คนขับเนี่ยคือตัวกระเด็นไปบริเวณเลนขวาสุดนะคะ
หัวก็กระแทกพื้นด้วยตอนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยค่ะ

คือตั้งใจหนีแหละถ้าเกิดว่าดูอย่างนี้เนี่ยนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมนี่เป็นคลิปนาทีชีวิตค่ะ
เมื่อรถจักรยานยนต์คันนี้ขับขี่ช่องซ้าย
ก็มาตามเส้นทางบนถนนกาญจนาพิเศษ
เลยห้างพาซิโอกาญจนาพิเศษมาเพียงเล็กน้อย
เปลี่ยนเลนกระทันหันแล้วก็ชนเข้ากับรถมอเตอร์ไซคันนี้
เป็นเหตุให้รถจักรยานยนต์กระเด็นมาที่เลนขวาสุด
คนขับหมดสติเนื่องจากว่าศีรษะไปกระแทกพื้น
แล้วก็ถูกรถจักรยานยนต์กระเด็นเข้ามากระแทกอีกทีหนึ่งด้วย
ส่วนคนซ้อนท้ายพอได้สติปุ๊บเนี่ยนะคะ
ก็พยายามที่จะประคองรถแล้วก็ขอความช่วยเหลือค่ะ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ค่ะก็สอบถามไปคนที่โพสต์คลิปนี้ก็คือ
นางสาวสุลวดีทองภาพ
คุณสุรวดีเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เอง
ซึ่งเธอเป็นเพื่อนของคนขับ
คนขับก็คือนายสุภากรคำแท่งอายุยี่สิบห้าปี
กำลังขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงซ้อนท้าย
เพื่อไปทำงานใช้เส้นทางถนนกาญจนาพิเศษเป็นประจำ

ขี่รถจักรยานยนต์มาตามเส้นทางแล้วก็เลยห้างพาซิโอมาเล็กน้อยค่ะ
จู่ก็มีรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์คันเมื่อสักครู่เนี่ย
เปลี่ยนเลนกระทันหันแล้วก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวด้วยนะ
หลังจากนั้นก็ชนเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์ของนายสุภากรที่ขับขี่มา
หลังจากนั้นค่ะฟอร์จูเนอร์คันนี้
ก็อันตฐานหายไปในพริบตา
หลังเกิดเหตุเพื่อนที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาอีกคันหนึ่งนี้
ก็พยายามที่จะเข้ามาช่วยเหลือ
โดยนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลสิริราช
บอกว่าตอนนี้รอดูอาการคาดว่าสมองกระทบกระเทือน

ส่วนผู้หญิงที่ซ้อนท้ายมาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย

เบื้องต้นก็แจ้งความไว้ที่โรงพักตลิ่งชัน
ซึ่งตำรวจบอกว่าก็จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

ตามเส้นทางที่ฟอร์จูเนอร์คันนี้ใช้หลบหนี

รวมทั้งสอบฐานพยานบุคคลที่สามารถจดจำทะเบียนรถยนต์คันดังกล่าวได้
เนื่องจากว่าคลิปขณะเกิดเหตุเนี่ย
คือต้องยอมรับนะว่าคลิปนี้

มันไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันแดดมันบังพอดีเลย
เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะจำเป็นต้องขอความร่วมมือกับคุณผู้ชมที่ชมเราอยู่
แล้วก็ใช้รถใช้ถนนบริเวณถนนกาญจนาพิเศษเมื่อช่วงเช้า

ใช่ค่ะรวมทั้งบ้านใครที่มีกล้องวงจรปิดอยู่ที่หน้าบ้าน

และอยู่เส้นนั้นพอดีกาญจนาพิเศษแจ้งกันเข้ามาได้ ค่ะ